กรณีที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวาน
หนุ่มตกท่อแถวบริเวณย่านรัชดาพิเศษ
ล่าสุดมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้
ทางผู้เกี่ยวข้องก็ออกมาขอโทษรวมไปถึง
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน

ฝากมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากมา
สืบเนื่องจากข่าวเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอกัน
เกี่ยวกับหนุ่มคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุ
ตกตะแกงท่อระบายน้ำริมถนน

หลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์จันเกษม

และต้องเย็บแผลไปทั้งหมดร้อยเข็มนั้น

ผู้ประสบเหตุก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา

พร้อมกับมอบกระเช้าดอกไม้ให้ค่ะ

บอกว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

โดยการฝากของเยี่ยมมาให้ด้วยค่ะ
นี่โดยพอเขตจตุจักรก็ได้ชี้แจงนะครับ
บอกว่าท่อระบายน้ำที่เกิดเหตุเป็นตระแกงเหล็กกับอิดแบบเก่า
ซึ่งขณะนี้ทางกรุงเทพมหานครกำลังพยายามไล่เปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำ
เป็นปูนแบบใหม่ให้ครบทุกจุด
สำหรับอาการบาดเจ็บขณะนี้ยังปวดที่ขานะครับ

พร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาโอ้โหเห็นแผลและแผลชะกันจริงๆเราจำเป็นจะต้อง